ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ
สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ
ว่ารักเธอ รักเธอเป็นเสียงเดียว
ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์

ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพศิลปินแห่งชาติคุณเศรษฐาศิระฉายา คุณอีฟลูกสาวขอบคุณทุกคน
ครับที่ไปร่วมงานนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ
คุณอีฟเชื่อว่าคุณพ่อรับรู้ทุกความรักที่มอบให้กับคุณพ่อครับ
ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมามีศิลปินดารานะครับมาไว้อาลัยรดน้ำศพ
อาต้อยเศรษฐากันแน่นสาราเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณโยทัศวรรณนะครับ

คุณตุ๊กดวงตาคุณมีพิสมัย
คุณอีทดวงใจคุณจิ๋มมายุรชัดนะครับ
คุณจิ๊กนวรัฐรวมไปถึงนะครับ
เพื่อนรักอย่างคุณอาวินัยพันธุรักษ
ที่มาพร้อมกับคุณอาพิชัยทองเนียมนะฮะ
ที่มาพร้อมกับ ศิลปินอีกหลายคนนะครับ
ที่ยังเหลืออยู่ต้องใช้คำนี้นะฮะ

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากเมื่อเช้าได้ไปรับศพอาต้อย
จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็มากับคุณอาพิชัยตอนที่เห็นร่างของเพื่อนรักก็บอกกับเพื่อนบอกว่า หลับให้สบาย
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างเรียบร้อยดี
ตอนนั้นอาต้อยใส่ชุดสีขาวครับคุณผู้ชมครับ
เวลาที่ขึ้นทำการแสดง
เรามักจะคุ้นตากับชุดแบบนี้นะครับ
มีดอกกุหลาบสีแดงติดอยู่ที่หน้าอก
คือคุณลุงคุณอาวินัยนะฮะ

หล่อจนวินาทีสุดท้ายจริงฮะ
บอกว่าพี่ต้อยไม่ต้องห่วงครับพี่ต้อยมีครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
พี่ต้อยทำงานกับพวกเรามาเนี่ย
เป็นระยะเวลา ห้าสิบ กว่าปีนะครับ
ตอนนี้พี่ต้อยได้ได้พักผ่อนให้สบาย
ทุกอย่างเนี่ยพี่ต้อยได้ทำสำเร็จหมดทุกอย่างแล้ว
ฝาก ความดีความดีงามไว้กับ กับแผ่นดินนี้นะครับ
แฟนเพลงพี่ต้อยก็มีเยอะแยะทั่วประเทศ นะครับ

ด้านคุณอีฟพุทธิดาศิรฉายานะครับ
ลูกสาวของอาต้อยเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับ
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือแล้วก็น้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลา
บอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาคุณพ่อทานข้าวได้น้อย
แต่คุณพ่อไม่อยากใส่สายให้อาหาร
ครอบครัวก็อยากให้คุณพ่อมีความสุขที่สุด
จึงไม่อยากบังคับ เข้าใจดีว่าคุณพ่อจะอยู่กับครอบครัวได้อีกไม่นานนะครับ
วันนี้ก็เกิดขึ้นจริงเตรียมใจและยอมรับเอาไว้แล้ว
คุณอีฟเล่าต่อบอกว่าก่อนที่คุณพ่อจะจากไปช่วงเช้ามืดนะครับ
ผู้ช่วยที่ดูแลโทรศัพท์มาบอกว่าคุณพ่อไม่ไหวแล้วนะอยู่ได้อีกไม่นาน
ขณะที่คุณอีฟอยู่ที่เสม็ดนะครับก็ทำได้แต่คุยกับพ่อผ่านทางโทรศัพท์
ว่าถ้าเหนื่อยก็พักพวกเรารักคุณพ่อมากที่สุด
คุณพ่อค่อยหลับไปนะครับแล้วก็คุณพ่อหน้าตาผ่องใสมีความสุขนะ
เธอเชื่อแบบนั้นเธอเชื่อเสมอว่าคุณพ่อยังอยู่กับตัวเธอ
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนสิ่งที่ดีที่สุดคือเธอไม่ปล่อยให้คุณพ่อทรมาน
คุณแม่เองก็เข้มแข็งมากแล้วก็เข้าใจดี
คุณอีฟยังได้กล่าวขอบคุณนะครับทุกคนทั้งน้ำตา
เชื่อว่าคุณพ่อรับรู้ทุกความรักที่ทุกท่านมอบให้กับคุณพ่อครับ

ประมาณสิบนาทีจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
หลังจากนั้นจะมีการสวดอภิษฐรรมเวลา สิบเก้านาฬิกา
ส่วนกำหนดการสวดอภิษฐรรมนะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ครอบครัวจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลให้ครบหนึ่งร้อยวัน
จากนั้นจะขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ
ก็เป็นการปิดฉากศิลปินที่ยิ่งใหญ่ไปอีกหนึ่งบทนะคะ
ต้อยเก่งทุกอย่างนะพี่เนาะ
นักแสดงนักร้องพิธีกรสุดยอดจริง
แล้วก็เป็นตัวอย่างในการวางตัวของคนในวงการบันเทิงด้วยนะคะ
ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวศิระฉายาอีกครั้งหนึ่งนะคะ